ด้านหลังของเราครับชนสนั่นฮะกลางสี่แยก
และที่น่าเป็นห่วงมากคือมีเด็กแฝดอยู่ในรถด้วยนะฮะ
แฝดสองคนนี้อายุยังน้อยอยู่เลยยี่สิบสองวันยังตัวแดงอยู่เลยฮะ
โชคดีว่าไม่เป็นอะไรมากดูภาพวงจรปิดครับ
ชนกันไปแบบนี้ครับสามคันที่เสียหายวงจรปิดบริเวณสามแยกปากกิเลน
ถนนสาย สามสองสาม กาญจนบุรีไซโยกครับที่จังหวัดกาญจนบุรี
นาทีเกิดอุบัติเหตุมีรถบรรทุกปูนหกล้อเนี่ยจอดรอเลี้ยวอยู่นะฮะ
รถคันใหญ่นะแล้วจังหวะนั้นมีกระบะเลี้ยวขวาตัดเลนทางตรง
แล้วมีรถอเนกประสงค์อีกคันเขาขับมาพอดีก็เลยชนเข้ากับกระบะ
แล้วก็ถลายไปชนกับรถปูนะฮะเนี่ยจังหวะนี้พอกระบะกำลังเลี้ยวปั๊บ
รถอเนกประสงค์สีขาวมาก็เลยชนเข้าไปอัดก๊อปปี้ตรงนั้นนะครับ
ความเสียหายเกิดขึ้นกับรถสามคัน กระบะรถอเนกประสงค์แล้วก็รถปูนหกล้อนะครับ
จุดเกิดเหตุตรงนี้ไม่มีสัญญาณไฟจราจรครับมีแค่ไฟกระพริบเตือนให้ระวังเท่านั้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้หลังเกิดเหตุมีผู้หญิงสองคนครับ
ต่างก็อุ้มทารกน้อยเอาไว้ในอ้อมอกคนละคนออกมาจากรถอเนกประสงค์ครับ
ไปยืนรอจุดที่ปลอดภัยที่เกาะกลางถนนตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถอเนกประสงค์
ประตูซ้ายยุบกระจกหน้าแตกส่วนรถบรรทุกปูนั้นกันชนหน้ายุบเสียหายนะครับ
ดูภาพมุมนี้แล้วน่าหวาดเสียวมาก
คนขับรถบรรทุกปูนบอกว่าขับมาจอดรอจะข้ามถนน
เห็นแล้วรถสองคันนี้กำลังขับมาวิ่งมาคนละฝั่ง
กระบะกำลังเลี้ยวตัดเลนก็คิดว่าจะพ้นไหมนะจะชนหรือเปล่า
พอคิดเสร็จปั๊บชนจริงครับ
และไม่หนำซ้ำยังชนมาจนกระทั่งมาโดนรถขนปูนเขาด้วย
โชคดีว่าไม่มีใครเป็นอะไรมาก
ในกระบะเนี่ยมากันสามคนเจ็บเล็กน้อย
ส่วนฝั่งรถอเนกประสงค์ครับบนรถมีทารกแฝดด้วยครับ
อายุเพียงแค่ยี่สิบสองวันเองเพิ่งเกิดมาเองไม่นานครับ
โชคดีเหมือนกันว่าเด็กไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ
แม่ของทารกแฝดคุณแม่สกุริสราครับ
บอกว่านั่งเบาะหลังอุ้มลูกเอาไว้หนึ่งคน
ส่วนลูกอีกคนคุณยายช่วยอุ้มเอาไว้
โล่งใจมากที่ทุกคนยังปลอดภัยเนี่ยฮะ
ตอนนี้นะคุณแม่โล่งอกแล้ว
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่ายังโชคดีมาก

คือเป็นจังหวะที่รถอาจจะขับมาไม่ได้เร็วมากด้วย
แต่สิ่งที่ต้องย้ำเตือนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านก็คือว่า
ความปลอดภัยสำหรับรถที่มีเด็กนั่งโดยสารไปด้วยครับ

ให้เด็กอายุไม่เกินหกขวบต้องนั่งคาซีสนะฮะ
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว
ยกเว้นรถรับจ้างแล้วก็รถสาธารณะนะฮะ
ถ้าหากมีข้อมูลประกอบขึ้นได้เลย
มีข้อยกเว้นว่าหากไม่มีคาซีส
ต้องปฏิบัติตาม สาม ข้อคือ หนึ่ง ขับช้าชิดซ้าย
ให้เด็กนั่งที่นั่งโดยสารตอนหลังหากเป็นกระบะหรือกึ่งกระบะ
ให้นั่งโดยสารตอนหน้าได้แต่ห้ามนั่งท้ายกระบะ
และสามครับมีผู้ดูแลเด็กในขณะโดยสาร
หรือให้เด็กเนี่ยรัดเข็มขัดรัดหน้าตักอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ

เพื่อเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมแล้วก็ทุกครอบครัวด้วย

เรื่องของคาซีสเนี่ยมันเป็นความสำคัญจริงนะคะ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่และเชื่อว่าหลังเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ย
คุณแม่น่าจะต้องไปเตรียมซื้อให้ลูกแล้ว
เพราะว่าจริงแล้วดูจากรถเนี่ยน่าจะวางคาซีได้นะคะ

เพราะความปลอดภัยเนี่ยคือถ้าเด็กเราจะเห็นและเหตุการณ์นะ
คือเวลารถชนเด็กนั่งคาซีสแล้วจะยังอยู่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ